มาถึงช่วงวินาทีที่ทุกคนเอาใจรอคอยนะครับแล้วก็ครอบครัวของพี่เหลียงวันนี้จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจต่อชีวิตได้สูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเฉลยสี่ข้อในวันนี้ครับ

พัน บาท

รับ หนึ่งหมื่นบาท ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ถามความรู้สึกหน่อยสิครับในตอนนี้ รู้สึกยังไงบ้างครับ

แล้วก็ทางรายการก็ให้โอกาสดีที่สุดแล้วครับ
เรื่องที่เราทำได้หรือไม่ได้ก็อีกอย่างหนึ่งครับ
น่าคิดบวกตลอดเลยนะผู้ชายคนนี้นะ

แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นทางรายการแล้วก็รวมทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ผมเชื่อนะครับว่าหลายคนกำลังเอาใจช่วยครอบครัวของพี่เหลียงอยู่เหมือนกัน

ข้อแรกผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง ฟุตบอลครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
หอนาฬิกา บนตราสัญลักษณ์สโมสรตรัง เอฟ ซี เข็มนาฬิกา ชี้ไปที่เวลาใด
น้องออมเลือกตอบตัวเลือกที่สาม แปดนาฬิกากับเก้านาฬิกาซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกไหม เลย ถูกครับ เข็มนาฬิกาในหอ
โก้ของสโมสรตรังเอฟซีด้านหนึ่งชี้ไป

ภาวนาไว้นะฮะขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
บทสวดพาหุงมหากาครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นาราคิริงคชวลังอติมัตภูตัง
ทาวะคีจักรมัสนีวสุธารุนันตัง
เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชัยมังคลานิ
บทสวดพาหุงมหากาบทนี้ใช้ปราบมารประเภทใด

ยายคล้อยนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
ปราบเจ้าช้างด้วยเมตตาธรรม
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกครับ

ช้างตัวนี้มีชื่อว่านาราคิริงนั่นเองนะครับ
ซึ่งพระเทวทัศน์นี้นะครับ
ปล่อยช้างที่เขาเรียกว่าช้างที่กำลังตกมัน

ก็คือนาราคิลิงหมายจะสังหารพระพุทธเจ้า
แต่พระพุทธเจ้าใช้คาถาบทนี้สวดเมตตา
ถึงกับหมอบลงแล้วเอางวงทำความเคารพพระพุทธเจ้า

สบายใจอุดมอย่าดมเลย
พี่ลาย พี่ลายลุ้นมากเลยนะฮะ

ตอนนี้ทำไปได้สองข้อนะครับ
หนึ่งหมื่นบาท
ต่อไประทึกกว่านี้อีกครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไป

และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
พุ่มพวงเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ในจำนวนสิบสองคน
ตัวเลือกที่สองค่ะ
ซึ่งพี่ไลนะครับเลือกตอบ
ตัวเลือกที่สองคนที่หก

ผิด

๑๐นะครับ
พี่พึ่งเป็นลูกสาวคนที่
ห้า

เอาละฮะตอนนี้นะครับอย่าเพิ่งใจเสียนะครับเพราะยังเหลืออีกหนึ่งข้อด้วยกัน
ตอนนี้มาลุ้นเงินแสนกันแล้วกับเรื่องที่เหลือ
ข้อต่อไปก็คือเรื่องงานไม้ครับ
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตอกตะปูทะลุแผ่นไม้ไปตำลูกโป่งให้แตกจำนวนสามสิบลูกภายในเวลา
นาทีสามสิบวินาทีหรือสองนาทีครึ่ง
ซึ่งพี่เหลียงทำได้หรือไม่ได้

พี่เหลียงใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ
เรากำหนดไว้ว่าสองนาทีครึ่งหรือสองนาทีสามสิบวินาที
แต่พี่เหลียงใช้เวลาไปทั้งหมด

นาทีสี่สิบเก้าวินาที

ครอบครัวของพี่เหลียงนะครับจากจังหวัดตรัง
ได้ทุนไปต่อชีวิตวันนี้ หนึ่งหมื่นบาท
ผมดีใจนะครับที่ทุกคนยังยิ้มได้อยู่บนใบหน้า
เพราะว่าหลายคนนะลูกอย่างออมก็เหมือนกัน
เท่ากับเราได้ช่วยครอบครัวแล้ว
เนี่ยครอบครัวเราที่มาในวันนี้เป็นตัวอย่างครอบครัวที่ดีมากเลยผม
มีพี่เหลียงเนี่ยผมจะเอาเป็นกำลังใจผมด้วย
ผมได้ซึมซับสิ่งดีจากครอบครัวพี่ได้หลายเรื่องมากเลย
ไม่ว่าจะเป็นความรักความเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับ
ไม่ว่ามรสุมชีวิตจะรุนแรงแค่ไหนฮะ
แต่ถ้าครอบครัวนี้สามารถประคองไปจับมือกันไปนะครับ
พยุงกันไปแบบนี้ผมว่าเราเดินต่อกันได้
คุณผู้ชมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะสามารถมอบโอกาสและต่อยอด
ให้กับครอบครัวของพี่เหลียงได้เช่นกันนะฮะ
ฝากครอบครัวของพี่เหลียงไว้กับคุณผู้ชมรายการเกมต่อชีวิตด้วยนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
พบกับผมและโจทย์สี่ข้อ
ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์

เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
อันนี้มาฝากของฝากคุณชัยยาค่ะ
แล้วถ้าถ้าสมมติว่าคุณคุณใจยาเบื่อเบื่อด้านนี้
แล้วก็ด้านนี้ก็ใช้ได้ใบเดียวกันแต่ว่าใช้ได้สองแบบ
ไอ้หนูขออนุญาตนะขออนุญาตคุณสามีนะ
โอ้

งานซ่อมแต่อันนี้ทำให้พิเศษอะค่ะ
เผื่อว่ามีออเดอร์มานะที่มันจะต้องส่งซ่อมอะไรต่ออะไรก็บ้านนี้นะฮะมีอีกหนึ่ง

โปรดติดตามตอนต่อไป